คุณผู้ชมครับแล้วก็ต่อไปนี้จะเล่าถึงเรื่องราว
ไม่ใช่อาหารอร่อย แต่เป็นเรื่องที่ต้องเตือนภัยกันในหน้าฝนแบบนี้เพราะว่ามันมักจะมาในช่วงหน้าฝน อะไรเรา
บางทีมันไม่ได้เข้าบ้านเรือนมันไปในห้าง แถวลานจอดรถ
ไปจอดรถอยู่ที่ห้างสุดท้ายเจออะไรก็ไม่รู้อยู่ใต้รถ

ใหญ่มาก และยาวที่สุดเลยค่ะ เนี่ย เข้าคิวรอจะถ่ายรูปเลย
โอ้โหเดี๋ยวนะคุณนี่คือในลานจอดรถห้างสรรพสินค้า

วันเสาร์อาทิตย์คุณไปซื้อของในห้าง สบายจิตสบายใจ เดินเข็นรถเข็นออกมา อะ ช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งค่ะ เออ ตักแตกแตกแตก
เดี๋ยวเอาของเข้าไปไว้ในรถ ก้มลงไปเจอโอ้โหงูงูเหลือม
งูเหลือมตัวบะลำ โอ้ใหญ่มากดีนะไม่ขึ้นหลังกระบะไปอะ

ไปจับเอาเอง โอ้โหความยาวมันเท่าไหร่รู้ไหม สี่เมตร ดูเอาดิ ไม่ได้ เท่าไหร่คะ สี่เมตรเลยเหรอ ใหญ่มากจริง

พอมาขยายยาวแล้วแล้วก็โอ้โหประมาณนั้น

โอ้โหตกอกตกใจกันเป็นแถวล่ะครับ
ชาวบ้านเขาก็ไปมุงดู
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาก็เชื่อกันซะละเกิน

พอเห็นงูมาแบบนี้เชื่อว่ามันมาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของรถแน่

เพราะฉะนั้นนะครับเขาก็เลยเลิกสนใจงู
แล้วไปถ่ายท้ายรถกระบะคันนี้

ไม่ใช่ไปถ่ายป้ายทะเบียน
ว่าใครเป็นเจ้าของรถผู้โชคดีคันนี้
ไก่ต่อเต่าแปดหกสามหก

กไก่ดอเด็กแปดหกสามหก
เทพมหานคร ดอเด็กหรือต่อเต่าไม่ได้สนใจตรงนั้น

เป็นความเชื่อเลขสวยเนอะมาเล่าให้เป็นความเชื่อแต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องเล่า
เพราะว่าต้องเตือนภัยกันช่วงนี้ฝนมันตก
เพราะฉะนั้นงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็ออกมา
ไม่น่าเชื่อในห้างที่จอดรถมันยังเข้าไปซุกอยู่ตรงนั้น
ตัวใหญ่ด้วยตอนมันเลื้อยมาไม่มีใครเห็นเลยเหรอ

มันใหญ่มากใหญ่มากอะ น่าจะใหญ่ คือเห็นแล้วตกใจอะเอาจริง
บางทีถือของมาเนี่ยโอ้โหมือไม้หล่นหมดแล้วนะ
ของล่วงหมด หน้าฝนนะคุณผู้ชมงูเงี้ยวเขี้ยวขอระวังด้วย
สายตาเนี่ยดูกันให้ดีเห็นอะไรผิดปกตินี่แจ้งเจ้าหน้าที่นะจ๊ะ
อย่าลืมแจ้งเราด้วยนะส่งไลน์มาบอกเราด้วยก็ได้ว่าเจอที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร